เกี่ยวกับตำรวจเหมือนกันนะคะแต่คราวนี้เป็นคลิปที่โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
ตำรวจตั้งด่านจราจรแล้วเขาก็อ้างว่าไปตบมอเตอร์ไซค์คว่ำนะคะ

โอ้ย โอ้ยเล่นตบอย่างนั้นเลยเหรอพี่
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ จับภาพเหตุการณ์ขณะชายคนนี้กำลังขับรถผ่านด่านตำรวจ
ที่บริเวณใต้สะพานห้างเข้าห้างซีคอนนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เกิดเสียหลักล้มลงจนถลายไปเลนขวาสุด ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่บริเวณด่านตรวจเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
โดยผู้โพสต์คลิปอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากตำรวจที่ยืนอยู่ไปตบรถจักรยานยนต์จนล้ม
ตบมอเตอร์ไซค์จนล้มคว่ำขนาดนี้ เห็นกับตาเองและกล้องรถตัวเองเห็นแล้วรู้สึกแย่นะคะ
แล้วก็บอกทิ้งท้ายว่าตอนแรกว่าจะไม่ลงคลิปแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคันเนี่ย
ขับตามมาเคาะกระจกรถบอกว่าตำรวจเขาคุยกันจดทะเบียนรถตัวเองไว้
ทำนองว่าจะเอาเรื่องค่ะ คลิปนี้ยอดวิวกว่าหนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็แฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังหลายเพจก็นำคลิปมาแชร์ต่อจำนวนมากค่ะ
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของตำรวจที่ตบรถจักรยานยนต์นะคะ
ขณะที่ส่วนหนึ่งก็มองว่าถ้ารถจักรยานยนต์ไม่ได้ทำผิดก็ไม่ควรที่จะหลบหนีนั่นเองนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้ติดต่อไปยังพันตำรวจโทปริญญาเหลืองอุทัยรองผู้กำกับจราจรสนประเวศค่ะ
เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์นี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ ไม่มีตำรวจตบผู้ขี่รถจักรยานยนต์
แต่เกิดจากผู้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหลักล้มขณะมาถึงด่านนะคะ
โดยทางผู้ขี่รถจักรยานยนต์ก็ได้ยอมรับสารภาพผิดว่าตั้งใจหักหลบตำรวจ
เนื่องจากไม่มีใบขับขี่แล้วก็ไม่มีสำเนาทะเบียนรถค่ะ